ส่วนข่าวนี้ต้องบอกว่าคนในวงการบันเทิงพักหลังเนี่ยก็มีบทบาทเกี่ยวกับประเด็นทางสังคมเยอะนะคะ
เว็บพนันเถื่อนเนี่ยที่สาวดิวอริสราเขาออกมาแฉเนี่ย
ต้องบอกว่าคนรอบตัวก็อดเป็นห่วงสาวดิวไม่ได้เหมือนกันนะ
เพราะว่ามันเป็นการเข้าไปผัวพันกับเรื่องราวใหญ่

แปดแปดแปดอะ ใช่ถูกต้องเลยค่ะเนี่ยยังคงเป็นประเด็นที่หลายคนจับตามองนะ
กับการออกมาแฉวงการพนันออนไลน์ในบ้านเรา
ของนางร้ายหน้าสวยดิวอริสรา
แม้ว่าช่วงที่เจ้าตัวออกมาเปิดเผยเรื่องนี้
ตัวของเธอเองเนี่ยจะไปอยู่ที่ไต้หวันกับครอบครัวสามี
แต่หลายคนอดเป็นห่วงถึงความปลอดภัยหลังจากที่ประเด็นนี้
กลายเป็นข่าวดังแล้วก็มีการตามจับบุคคลตามที่สาวดิวพูดมานะ
ก็เป็นอีกหนึ่งคนค่ะที่ยอมรับเลยว่า
ห่วงห่วงเรื่องความปลอดภัยของดิวอยู่เหมือนกัน
แต่ก็มองว่าก่อนที่สาวดิวเขาจะออกมาพูดเรื่องนี้

แล้วก็พร้อมยอมรับการตัดสินใจของเพื่อนด้วย

แต่ว่าถามว่ามันก็เป็นเรื่องของเขาที่เขาควรจะมาตอบเอง
ไม่ใช่เราต้องมาตอบแทนเขาอะไรอย่างนี้

แต่ว่าเอาตรงคือพี่ดิวนางเป็นคนที่ใช้ชีวิตของนาง
ด้วยแบบความชัดเจนด้วยความที่นางเป็นตัวนาง
เวลานางทำอะไรกวางเชื่อว่านางคิดมาก่อนทุกอย่างแล้ว
เพราะฉะนั้นก็คิดว่าเราก็ทำได้แค่เป็นห่วง
แล้วก็คอยช่วยเหลือในลักษณะที่เราเป็นเพื่อนสนิทกันมากกว่า

ให้เขาเป็นคนพูดเองตอบเองดีกว่า

ถึงคราวที่ต้องตอบเรื่องหัวใจของตัวเองบ้าง

ถามถึงความรักระหว่างเธอกับหนุ่มนอกวงการ
นี่เขาคบหาดูใจกันมาสักพักนึงแล้วนะ
กวางบอกว่าโอ้โหแฮปปี้สุด
เพราะผ่านช่วงที่ต้องปรับตัวกันมาแล้ว
ความรักในครั้งนี้ยอมรับเลยว่า

คือคบกันแบบมองอนาคตร่วมกันเลยอะ
เริ่มมีการพูดคุยเรื่องของชีวิตคู่นะคะ
แล้วงานแต่งของทั้งคู่ก็อาจจะไม่ใช่เร็วนี้แหละ
ตอนนี้ขอช่วยกันทำงานเก็บเงินก่อน
เดี๋ยวค่อยคิดเรื่องแต่งงานในสเต็ปถัด

จะแต่งยังเหรอก็
ก็เวลาที่มันถึงเวลาที่ควรมันก็คงได้แต่งแล้วค่ะ

มันไม่ใช่แบบวัยแบบเพิ่งจบเรียนจบหรือว่าอะไร

ก็มีคุยกันไว้บ้างเรื่องอนาคตนะคะ
จริงกวางว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับระยะเวลา
มันเกี่ยวกับที่ว่าตรงนั้นความรักมันสุขงอม
ที่เรารู้สึกว่าเราอยากใช้ชีวิตจับมือไปอยู่ด้วยกัน

ใครก็อยากแต่งงานแต่ว่าเราก็ไม่อยากไปกดดันใคร
เพราะเราก็รู้สึกว่าตัวเราก็คงไม่อยากให้ใครมากดดันเหมือนกัน
ก็อยากให้แบบเมื่อพร้อม

โตขึ้นด้วยแหละนะคะก็มองเรื่องความรักเป็นแบบว่าส่วนหนึ่งของชีวิตนะคะ
แต่เป้าหมายก็คือทำงานทำเงินต่อไปนั่นเองคุณผู้ชมค่ะ